คุณผู้ชมคะมันหายเงียบไปพักนึงแล้วนะคะ

มันมาเป็นพักค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวบ่อยจำได้ไหมว่าเอองูโผล่ในชะโครก
มันมีอีกแล้วแล้วมันเป็นงูแบบตัวใหญ่มาก
แล้วบ้านไม่อยู่ในป่าในดงนะอยู่ที่ตลาดนะตลาดไทยที่ปฐุมธานี

คือพี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขานั่งชะโครกแล้วอยู่ดีมีอะไรมากัดที่ต้นขาเขาไม่รู้
ก็มองงูตัวใหญ่ขนาดเนี้ย เขาก็เลย โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ โอ้โ ห
แล้วคุณผู้ชมคุณพี่ท่านนี้เนี่ยนะเขาก็พยายามที่จะดึงงูออกแล้วงูมันรัด

งูเหลือมตัวใหญ่แบบนี้พอรัดปุ๊บเนี่ยขยับแทบไม่ได้ดึงไม่ออก

จริงคุณภาคภูมิเอาคัตเตอร์มาเฉือนยังไม่เข้าเลยอะยังไม่เข้าเนื้องูเลยอะ
สุดท้ายเอาค้อนทุบหัวงูค่ะ
จริงค่ะจนรอดมาได้ค่ะเพราะงูตัวใหญ่มากจริงค่ะ

บอกว่าคือจังหวะที่เข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยนะคะ
ว่าแม่เข้าห้องน้ำแล้วก็งูอยู่ในชะโครก
กัดที่ต้นขาตอนนั่งอยู่ที่ชะโครกนะคะก็ตกใจมากคว้าหัวงู
จะดึงมันออกแต่เขี้ยวมันฝังแน่นมากกัดแล้วไม่ปล่อย
ก็พยายามจะจับหัวงูให้มันปล่อย
แผลที่ถูกงูกัดเนี่ยยาวมากอุ้ยน่ากลัวทำไมทำกราฟิกน่ากลัวขนาดนี้
นี่ไงขึ้นมาอย่างนี้ไง นี่ เข้าไปตรงนี้เลยต้นขาตรงนี้เลย
แม่ก็เลยตะโกนให้น้องชายมาช่วยค่ะครับน้องชายมาน้องกลัวงูอีก
น้องก็เลยยื่นคัตเตอร์ให้แม่แม่เอาคัตเตอร์เฉือนงูเฉือนไม่เข้านะ
เฉือนไม่เข้าคัตเตอร์บาดนิ้วแม่สามเซน สุดท้ายนะคะงูมันเริ่มรัดหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อย
แม่บอกว่านึกถึงอาม่าเลยอะ อาม่าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย
แล้วก็ไม่รู้อาม่าช่วยจริงหรือเปล่างูปล่อยปากเฉยเลย อ๋ออยู่ดีดีมันอัพ
ใช่มันอ้าปากปล่อยเฉยเลยแม่ก็เลยจับหัวงูตัวนี้เอาไว้กดเอาไว้ที่พื้น
แต่ตัวมันเนี่ยยังรัดอยู่นะคะ แม่ก็เลยให้น้องชายไปหยิบค้อนมา เท่านั้นแหละ ครับ อ่า
แม่ก็เอาค้อนทุบหัวงู น้องชายก็ฉุดแม่ขึ้นมาปิดประตูขังงูเอาไว้ อืม
ให้กู้ภัยมาจับงูอันนี้เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ โอ้
เธอก็เลยโพสต์เอาไว้ว่างูไม่ตาย ปลอดภัย แม่ ต้องเย็บบาดแผลที่ถูก
คัตเตอร์บาดแล้วก็ที่โดนงูกัดเป็นอันจบวิรกรรมเจ๊อันนาขาใหญ่ตลาดไทย
คุณแม่ คุณแม่ชื่อแอนนา แซวแม่ด้วย ลูกสาวเขาโพสต์
แม่แอนนาขาใหญ่ตลาดไทยโดนงูงับขาเนี่ยค่ะ โอ้แต่มันน่าระทึกมากนะ
น่ากลัวจริงเนอะแล้วดูตัวงูมันใหญ่มากจริงนะ

เราให้คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับกู้ภัยที่เขาไปช่วยค่ะ
นายธนโชธวราศีลอายุสามสิบห้าปีเป็นกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงป้าแอนนาที่อยู่บ้านใกล้กัน
ร้องขอความช่วยเหลือก็เลยไปช่วยนะคะ
ก็ไปช่วยจับงูที่ถูกขังอยู่ในห้องน้ำ
พอไปถึงเนี่ยเห็นแผลที่ป้าแอนนามีแผลก็คือที่นิ้วมือถูกคัตเตอร์บาด
แล้วก็ที่ต้นขาเนี่ยแผลยาวมากเกือบถึงอวัยวะเพศนะคะที่ถูกงูกัดนะคะ
ก็รีบเข้าไปในห้องน้ำไปจับงู
งูเนี่ยเป็นงูหลามยาวสองสามเมตรได้ค่ะน้ำหนักหกกิโลค่ะ
แต่ก็นอนนิ่งสิ้นแรงอยู่ในห้องน้ำนะคะ
กู้ภัยเองยังตกใจเลยค่ะไม่คิดว่าป้าแอนนาจะสู้กับงูที่ตัวใหญ่ขนาดนี้
นี่ยังดีนะเป็นงูไม่มีพิษนะคะ
ตอนนั้นคนคนเจ็บออกจากห้องน้ำแล้วครับ
แล้วก็งูงูน้องเขาปิดประตูขังไว้ในห้องน้ำอยู่ครับ
แล้วก็พอเปิดประตูเข้าไปก็คืองูอยู่ในห้องน้ำครับ
แต่ว่าด้วยสภาพอิดโรยแล้ว ตัวคนเจ็บเองบอกว่ามันขึ้นมาจากชาโคกเลย
ผมก็เห็นตอนหลังแล้วครับ ยาวประมาณสองถึงสามเมตรได้ครับ
น้ำหนักคร่าวก็ ห้าหกโลน่าจะได้ตกใจครับ
คิดไหมทำไมมันเข้าไปอยู่ในชักโครกขนาดนั้น
ใช่ครับก็คิดอยู่ครับเพราะว่าตัวมันใหญ่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเข้ามาได้ยังไง
ส่วนเพื่อนบ้านค่ะที่อยู่ติดกับบ้านของป้าแอนนาค่ะนายสุริยาภูมิมาอายุสี่สิบ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงป้าแอนนาร้องตะโกนเรียกลูกชายนะคะ
ตะโกนว่างูงูงูเขาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ข่าวตอนเช้าว่าป้าแอนนาถูกงูตัวใหญ่โผล่มาจากชะโครกโผล่มากัดขา
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะงูก็อาจจะมุดมาตามท่อน้ำของหมู่บ้าน
ทุกวันนี้เพื่อนบ้านตรงนั้นก็เลยกลัวกันหมดเลยอะ ปิดฝาชะโครกห้องน้ำตลอดนะคะ
กลัวงูจะโผล่ออกมาเวลาจะใช้ห้องน้ำไม่กล้าใช้ห้องน้ำที่อยู่ชั้นหนึ่ง
กลัวงูมันมาตามท่อไงขึ้นไปใช้ห้องน้ำชั้นสองคิดว่างูมันคงไม่ถึงชั้นสองอะ
นายสุริยาบอกว่าป้าแอนนาปกติเป็นผู้หญิงธรรมะทแมงแข็งแรงแต่ก็ไม่คิดว่าจะสู้กับงูที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะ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

ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ

ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ

ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
เป็นป่าเยอะแล้วหนูก็ชุม
ระน้ำก็ระแวงอยู่ตอนนี้ ครับเขาตอนนี้กลัวไหม
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ไปเข้าชั้นสองขึ้น

แอนนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนัก
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
บอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยู่ระหว่างฟื้น
สภาพจิตใจทำอะไรก็กลวง
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ

ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
งูอีกหรือเปล่าดูนาริสก็ดูกล้ากลัว
ลัวใช่นาริสจะไปกลัวอะไรใช่ไหม
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
กลัวมาอีกไง นี่ฮะนาริสนั่งแล้ว
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ

เออเนี่ย
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ป้าแอนนา ครับป้าแอนนาก็ไปตาม
เดี๋ยวนี้เขาจะมีไอ้ตัวที่กันในชักโครกได้ ใช่
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ

ที่บ่อเกลอะก่อนที่จะมาถึงอะนะฮะบ้านไหนที่
กลัวว่าจะมีลักษณะแบบนี้มีงูโผล่ขึ้นมาตาม
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ป้าอันนาบอกว่าตอนนี้ยังขวัญเสียค่ะไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ